ทุกผู้ชมครับวันนี้เรามีเปิดแฟ้มคดีดังนะครับย้อนไปดูเมื่อปีหกหนึ่ง
มีคดีที่ชายคนหนึ่งเครียดคิดสั้นจะกระโดดตึกอาคารสารอาญารัชดา
หลังจากสารยกฟ้องคดีที่ลูกชายถูกแทงเสียชีวิต
พบชน ต้องมารื้อฟื้นคดีใหม่เลยนะครับ

กฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เสียงกรีดร้องของหญิงรายหนึ่ง
ดังไปทั่วสารอาญารัชดาพิเศษ
หลังเห็นสภาพศพนายสุประชัยคันหาสุนทร
ญาติของเธอที่ตัดสินใจปีนช่องหน้าต่างทางเดิน
หน้าห้องพิจารณาคดีแล้วโดดลงมาจากชั้นแปดของอาคาร

ตำรวจพิสูจน์หลักฐานและเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุและเก็บพยานหลักฐาน

ก่อนเกิดเหตุนายสุประชัยและภรรยา
เดินทางมาฟังคำพิพากษาที่ลูกชายถูกแทงเสียชีวิต

ทำให้นายสุภาชัยเสียใจอย่างมาก
ตัดสินใจคิดสั้นฆ่าตัวตาย
ย้อนกลับไปคืนวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้า
กล้องวงจรปิดภายในซอยประชาสงเคราะห์หนึ่งย่านดินแดง
จับภาพนายธนินคันหาสุนทรหรือเต้

ถูกนายนัทพลเงินคีรีหรือโจ้
คู่อริแทงบาดเจ็บสาหัส
ซึ่งจากคำบอกเล่าของพยานอ้างว่า
เห็นกลุ่มวัยรุ่น ยี่สิบ คนทะเลาะวิวาทกัน
นายเต้ถูกลากเข้าไปบริเวณกลางซอย

ก่อนตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
ให้เพื่อนขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งที่โรงพยาบาล
แต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
หลังครอบครัวคันหะสุนทรต้องสูญเสียสองพ่อลูก
ทำให้ตำรวจต้องปัดฝุ่นรื้อคดีใหม่
แต่นายโจ้ซึ่งตกเป็นจำเลยในคดีนี้
ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ยืนยันว่าเป็นผู้บริสุทธิ์
คดีนี้ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องจำเลย

เนื่องจากพยานหลักฐานไม่มีน้ำหนักเพียงพอ

อุทธรพิพากษายกฟ้องจำเลยเช่นกัน
เนื่องจากพยานโจทย์มีอาการป่วยทางจิต
และคำเบิกความขัดแย้งกับกล้องวงจรปิด